วันนี้ชนะถล่มทลายเลยนะคะ
แล้วก็เป็นการสร้างสถิติครั้งประวัติศาสตร์

ท่านบอกว่าอย่าใช้คำว่าชัยชนะนะคะ
ใช้คำว่าชัยชนะไม่ได้สำหรับคุณชัดชาติ

นี่คือคำสั่งของประชาชน

คือมีอีกหลายข้อความนะ
ที่คุณชาติชาติได้ส่งสัญญาณออกมา

แต่บางอันก็อย่าเพิ่งไปพูดถึง

ถล่มทลายอะ ไอ้เรื่องใหม่วันนี้

รายการชี้ชะตาผู้ว่ามหานคร

จะเทียบคะแนนให้คุณผู้ชมได้ชม
แบบเขตต่อเขตแบบคนนั้นแบบคนนี้
แบบคนนี้แบบคนนั้นไม่ได้ใช้ด้วยกัน

เปิดโพลมาซึ่งก็สอดคล้องกับโพลนะคะผลโพล

เปิดแบบสำรวจหลังการเลือกตั้งมา

นับคะแนนไปเรื่อยเลยไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้เปรียบเทียบ ห้าสิบศูนย์ ชนะแบบไม่ต้องลุ้นอะ
แล้วนี่คนจะมองไปถึงเอ๊ะมัน

ทุกเขตคุณชาติชาติชนะหมด
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยดุสิตมีเขตเดียว

ก็เป็นเขตทหารไงคะ แล้วมันเกี่ยวอะไร
คุณสกลทีบอกว่าอาจจะเป็นบารมีของคุณพ่อ
ที่คุณพ่อเป็นทหารมาก่อน

ตีห้าแล้วคุณชัชชาติออกวิ่งแล้วดิ

โอ้โหแข็งแกร่งตั้งแต่วันแรกหลังการเลือกตั้งเลยนะ

ผลคะแนนที่นับกันห้าชั่วโมงกว่าครับ
ได้ว่าที่ผู้ว่ากอทมคนที่สิบเจ็ด

ที่อาคารไอราวัฒน์พัฒนาครับ
สารวการกรุงเทพมหานครดินแดงนะครับ

ในฐานะผู้ในการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร

การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร

ผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

สิ้นสุดลงในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาที

นายชัชชาติสิทธิพันธ์

นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
จากพรรคประชาธิปัตย์ สองแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับ

แปลว่าอดีตรองผู้ว่ากรุงเทพ
นะอดีตผู้ว่ากรุงเทพนะคะ แม่ นะฮะ แม่อาจจะชนะคะแนนจากเขตทหารหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ โอ้แต่อันดับสองกับสามนี่เบียดกันมากเลยนะสองกับสามนี่เบียดมาตั้งแต่เริ่มนับ

นับจบเนี่ย คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคุณ
นะถ้ามันไม่มีเรื่องราวก่อนหน้า
นี้ ของอดีตรองหัวหน้าพรรค อ่าหรือว่าตัวตอนที่เปิดตัวแล้วอะไรนะ
สะดุดขาตัวเองนิดหน่อยนะผมว่าดีกว่านี้นะ เอามาดูสกบ้างครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสกทั้งห้าสิบเขต
ณเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อคืน
เพื่อไทยได้สิบเก้าเขตฮะ
ก้าวไกลสิบสี่ประชาธิปัตย์เก้าไทยสร้างไทย
รักกรุงเทพสองพลังประชารัฐสอง
ผู้สมัครอิสระสองเขตครับ
นี่ดูคะแนนแบบนี้ฝ่ายค้านยึดกรุงเลยนะคะเนี่ย โอ้โหพลิกเลย
แต่แต่ฝั่งที่เชียร์ประชาธิปัตย์นี่สิ
จากที่อกหักมาตอนเลือกตั้งหกสอง
พอมาเห็นแบบนี้เออมีใจชื้นเหมือนกันนะ ครับ
ก็ยังได้มาถือว่าโอเคอยู่นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูประวัติการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย
ประชาธิปัตย์เขาคลองอยู่แล้ว
เทียบกับครั้งก่อนเนี่ยถือว่าก็แหมอาจจะเป็นไม่เป็นตามเป้านะคะ

ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาประชาธิปัตย์เขาแข็งแรง
ในเรื่องของตำแหน่งผู้ว่ากอทมนะ
ส่วนการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งก็มีนะครับ

เขตสวนหลวงเขตบางซื่อแล้วก็สัมพันธวงศ์
ขยำบัตรเลือกตั้งนะครับหนึ่งรายที่คลองเตย
แล้วก็เอาบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วยเลือกตั้งหนึ่งรายที่บางซื่อ
มีการทำบัตรเลือกตั้งชำรุดนะครับ
จำนวนหนึ่งรายที่เขตหนองแขมมีผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง
ทำเครื่องหมายกากบาทลงในบัตรลงคะแนน
แล้วใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพบัตรเลือกตั้ง

เพื่อให้เห็นเครื่องหมายการลงคะแนน
อันนี้เกิดขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ราชเทวีครับ
เอาละมาดูท่าทีของว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

แถลงชัยชนะที่สเตดียมวัน ปทุมวันฮะ
ก็เป็นวอลรูมของคุณชัดชาติด้วย

คุณชาติชาติขอบคุณทุกคนที่โทรมาหา
ไม่ว่าจะเป็นคุณสุชัชวีนะครับ
ที่บอกว่าพร้อมจะร่วมงานกับสกของพรรคประชาธิปัตย์

แล้วก็คุณวิโรธก็โทรมาแสดงความยินดี
บอกถ้ามีโอกาสทำงานร่วมกับสสพักก้าวหน้าก็ไม่มีปัญหานะ
คุณวิโรธยังฝาก สิบสอง นโยบายของการพัฒนาของพรรคก้าวไกลเอาไว้ด้วย
ยืนยันว่าเราต้องก้าวข้ามความแตกแยกและเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ที่จะทำให้กรุงเทพมหานครเดินหน้าไปได้
นายชัดชาติกล่าวบอกว่าวันนี้หากกรกตนะนะ
รับรองผลอย่างเป็นทางการเขาพร้อมจะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และจะต้องรับใช้ประชาชนทุกคนร่วมกัน
เลือกไม่เลือก ไม่ใช่ประเด็น แต่ผมต้องทำงานให้ทุกคนอยู่แล้ว ไม่เกี่ยว
ฟังแล้วขนลุก เออนี่แหละฮะ เพราะทุกคนคือเจ้านายผม
แต่ว่าอย่าโกรธกันอย่าทะเลาะกันเราต้องดูแลประชาชนอย่างเท่าเทียม
คุณชาติชาติขออาสาเป็นผู้นำแห่งความหวังขอให้เราเดินร่วมกันไป
เห็นต่างได้แต่อย่าโกรธกันอย่าเกลียดกัน
เชื่อว่าจะทำให้กรุงเทพมหานครที่สวยงามทุกคนอยู่แล้วมีความสุข
วันนี้เขาตื้นตันใจมากนะครับ
ขณะนี้เนี่ยยังรอกรกตประกาศผลอย่างเป็นทางการรับรองผลอย่างเป็นทางการอยู่
วันนี้เราเป็นอิสระก็สามารถรวมพลังทำงานได้เชื่อว่าหากกกตรับรอง
เราจะสร้างกรุงเทพนะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับพวกเราทุกคน
ส่วนเรื่องทีมบริหารขอดูภาพรวมสัก หนึ่งถึงสอง วันประกาศแน่นอน
จะให้ใครมาช่วยเป็นรองผู้วงผู้ว่าอะไรพวกนี้นะเออน่าจับตามองครับ
ส่วนถามว่าสิ่งแรกที่จะทำเมื่อเข้าไปเป็นผู้ว่ากอทม
คุณชาติชาติบอกว่าข้าราชการกรุงเทพมหานครครับ
คือท่านบอกว่าขอให้ไปอ่านนโยบายในเพจชัดชาติ
ที่มีอยู่ สองร้อยสิบสาม ข้อในนโยบาย
ขอให้พวกท่านไปอ่านให้ละเอียดไม่เข้าใจมาถามไม่เข้าใจมาถาม
สิ่งแรกที่จะทำคืออะไรสองร้อยสิบสามแผนสำหรับห้าสิบเขตอะ
ที่ท่านสองเดือนก่อนหน้าไปลงพื้นที่
ไปลงพื้นที่อย่างหนักจริงนานกว่านั้นด้วยนะครับ
ฝากให้ไปศึกษานะครับแล้วมาคุยกัน

มั่นใจว่าทำงานครบสี่ปีแน่นอนฟังเสียงคุณชัชชาติครับ
โยบายที่ปรับปรุงได้ของเราก็ไม่มีครบถ้วนหรอกครับแต่เราถือโอกาสนี้เอาของนโยบายทุกท่านมารวมกันแล้วก็เป็นนโยบายที่เราจะทำงานร่วมกับสกทุกท่านด้วย
ผมว่านี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่เดินไปด้วยกันครับ
ผมว่าของเราบอบช้ำมาเยอะครับกรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยนะ
ถึงเวลาที่เราต้องเดินไฟเห็นต่างได้แต่อย่าทะเลาะกัน
นิสัยผมเป็นเป็นคนชอบ ติดดินนะนะ
เราก็จะเป็นผู้ว่าสัญจร เราจะลงพื้นที่ทุกอาทิตย์
ประชุมที่เขตทุกเขตในแต่ละอาทิตย์
ราชการที่เคยอยู่ที่น้ำดีนะเขาจะรู้ว่าใคร
ไรเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการที่ดีไม่ต้องกลัวฮะ
โครงการที่ไม่ดีเตรียมตัวให้ได้
เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายไหม หรือว่าประชาชนจะให้เราเดินต่อ
ก็ถ้ากกตรับรองเราอาจจะได้เดินต่อ
แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่มันก็เป็นภาระที่หนักครับ

คือประเด็นที่ท่านมั่นใจว่าจะอยู่ทำงานครบสี่ปี
รับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
นักข่าวถามไงว่าจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะครบอยู่ครบเทอม

ก็ต้องยอมรับว่าคนเราฝั่งความคิดกันนะคะ
ท่านบอกว่าดูคะแนนที่ผมได้มา
คะแนนมากกว่านายกซะอีก
นี่ทำให้เห็นว่าชาวกรุงเทพต้องการอะไร
และเป็นเจตจำนงของชาวกรุงเทพ
ว่าต้องการจริงให้เขาเข้ามารับใช้พี่น้อง

ท่านยืนยันมั่นใจนะคะว่าจะอยู่ครบเทอม

คุณชาติชาติเป็นเจ้าของสถิตินะครับ

ท่านี้คือท่าตอนที่ขึ้นมาให้สัมภาษณ์พี่เบิร์ตนี่ใช่ไหมตอนนั้น

นี่แหละฮะโอ้โหสุดยอด

ท่านชัชชาติอยู่ครบเทอมไหม
แล้วก็นโยบายที่ท่านหาเสียงไว้
รับปากกับประชาชนประชาชนชาวกรุงเทพนี่แหละ

พี่น้องชาวกรุงเทพให้ความไว้วางใจนะคะหนึ่งล้านสามแสนกว่าใช่ไหมคะ
สามแสนแปดเกือบเกือบล้านสี่อะ แลนด์สไลด์อะแบบนี้
นับตั้งแต่มีผู้ว่ามาตั้งแต่ปี สองพัน
นี่เป็นผู้ว่าที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนมากที่สุด
มากที่สุดครั้งก่อนนู้นก็ปีห้าหกคุณชายหมูใช่ไหมคะ